คุณผู้ชมค่ะที่สุดแล้วในวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีชาวบ้านไปพบศพนะ
พบศพเด็กชายอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือน
ให้พ่อแม่ลงไปดูปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่ยืนยันนะคะว่าเป็นศพน้องพาคินที่หายตัวไปจากบ้าน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
คือแม่เองตอนนี้บอกว่าก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตนะคะ
พอเดินทางไปเห็นสภาพศพลูกโอ้โหทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยปล่อยโฮเลยนะคะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เองเขาก็ช่วยกันค่ะ
ระดมกำลังออกค้นหาน้องพาคินเด็กชายวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือน

ในอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
ล่าสุดช่วงเช้าวันนี้นะคะสักประมาณแปดโมงครึ่ง
มีชาวบ้านไปพบศพเด็กชายคือสภาพศพลอยน้ำ
คว่ำหน้าไม่สวมกางเกงติดอยู่ในคลองไส้ไก่

ลักษณะของคลองกว้างสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
อยู่ที่หมู่สองตำบลไร่มะขามอำเภอบ้านล่าจังหวัดเพชรบุรี

ห่างจากคลองชลประธานสายสามซึ่งเป็นคลองหลักสักประมาณสองร้อยเมตร
แล้วก็จุดพบศพห่างจากบ้านน้องพาคินไปสักประมาณสิบห้ากิโลเมตรค่ะ
และจุดที่พบศพนี้เป็นคนละจุดกับที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัย
พยายามที่จะค้นหาตัวน้องเมื่อวันสองวันก่อนนะคะ
พอชาวบ้านพบศพเสร็จปุ๊บโทรไปแจ้งตำรวจให้รับทราบ
แล้วก็พยายามที่ติดต่อไปที่พ่อกับแม่น้อง
ก็คือนางอารยาขัวลำหานอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็คุณพ่อก็คือนายโชคชัยคิดตลอดอายุสามสิบสองปี
ทั้งสองคนค่ะหลังจากที่รับแจ้งก็เดินทางมาดูศพ

ก็ยืนยันบอกว่าเป็นน้องพาคินจริง
ทั้งคู่เนี่ยพอเห็นน้องเนี่ยในสภาพศพแบบนี้นะคะ

โดยเฉพาะคุณแม่ของน้องเนี่ยร้องไห้อยู่ตลอดเวลานะคะ
ส่วนคุณตาของน้องพาคินเนี่ยก็ได้มีการจุดทูบ
บริเวณจุดที่พบศพเพื่อเชิญวิญญาณของน้องกลับบ้าน
ก่อนหน้านี้คุณตาของน้องพาคินบอกว่า
ตัวเองเนี่ยได้ออกตามหาตามหาตัวน้องพาคินเนี่ย
ไกลจากบ้านสักประมาณสิบกิโลเมตร
แต่ไม่ได้มาดูจุดนี้ที่พบศพนะคะ
ทำให้ก่อนหน้านี้ก็เลยไม่เจอหลาน
ทีนี้ไปสอบถามคุณสมเกียจจันนาคอายุห้าสิบสามปี
ชาวบ้านที่ไปพบศพน้องพาคินเป็นคนแรก
เล่าบอกว่าตัวเองกำลังจะไปดูที่นา

ดูข่าวว่ามีการตามหาเด็กชายอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือน
ก็พยายามนะตอนที่เดินไปนา
ก็พยายามที่จะสอดส่องบริเวณที่ตัวเองเดินผ่าน
ว่ามีลักษณะน้องพาคินอยู่หรือเปล่า
ตามคูน้ำต่าง ระหว่างเดินไปเนี่ยก็ไปพบ พบศพ
ก็คือลักษณะก่อนที่จะพบศพได้กลิ่นก่อน
กลิ่นเหม็นเน่าก็เลยพยายามหาที่มาของกลิ่น
แล้วก็ไปเห็นเนี่ยค่ะลักษณะเหมือนคล้ายกับว่า
เด็กลอยอยู่ในคูน้ำตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจนะ
คิดว่าเป็นตุ๊กตาเอาล่ะตัดสินใจลงมาดูใกล้
ดูชัดอีกครั้งก็พบว่าเป็นศพเด็กจริงค่ะ
มั่นใจเลยนะตอนเห็นครั้งแรกว่าน่าจะเป็นน้องพาคิน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ติดตามข่าวน้องพาคินมาโดยตลอด
ก็เลยแจ้งตำรวจในท้องที่ให้มาตรวจสอบ
แล้วสุดท้ายก็ติดต่อไปที่พ่อกับแม่ของน้อง
ยืนยันนะคะว่าเป็นน้องจริงก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ